คุณผู้ชมที่ติดตามสื่อออนไลน์ของของไทยรัฐนะฮะ
คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าคุณนั้นไม่ตกข่าวแน่นอน

แต่ทีนี้ครับ ไทยรัฐออนไลน์เปิดตัวไทยรัฐ พลัส
เพื่อให้คุณนั้นไม่ตกเทรนด์ด้วยนะฮะ
คือที่สำคัญเราจะฟังเสียงของคนไทยทุกคนทุกรุ่นทุกวัย
ให้มาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องราวต่างไปด้วยกันนะฮะ
ตอบความต้องการของคนยุคใหม่จริงคุณ
ไอเดียแล้วก็แนวคิดแบบนี้ครับ
เป็นการให้ตั้งคำถามหาคำตอบ
แล้วก็สร้างแรงขับเคลื่อนสู่สังคมไปด้วยกันนะคุณ

ใช่ค่ะแล้วคุณดูหน้าจอสิหน้าจอเนี่ยไทยรัฐพลัสของเราเนี่ยนะคะ
จะแบ่งเนื้อหาออกเป็นเจ็ดหมวด
แล้วต้องบอกนะว่าเนื้อหามันมีความทันสมัย
ครบรถครอบคลุมแล้วก็รอบด้านจริงค่ะ

ใช่ค่ะดูหัวข้อหนึ่ง
นี่แหละเขาจะบอกเล่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคม

แล้วเขาจะมีมุมมองของการวิเคราะห์

เราจะเก็ตกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากขึ้น
และอยากให้คนติดตามเข้าไปเปล่งเสียงไปแสงความคิดเห็นได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะอีกหัวข้อหนึ่งดิฉันชอบมากเลย

มันเป็นการเปิดโลกวิธีคิดกลยุทธ์
เรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพย์สิน
แล้วก็การทำธุรกิจการลงทุนอันนี้ดีนะ
มันจะได้ช่วยเพิ่มสตุ้งสตังค์ในกระเป๋า
แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าด้วยนะคะ
โดยเฉพาะในยุคนี้เนอะยุคโควิดสิบเก้าเนี่ยนะฮะ
มีอีกหัวข้อหนึ่งน่าสนใจมากเหมือนกันนะฮะ
โอ้คุณหัวข้อนี้ดีนะเราจะเรียบง่ายอย่างไร
แต่เราจะมีความสุขได้แบบโอ้โหที่สุดเลยนะฮะ
และอีกหัวข้อหนึ่งเราจะรักธรรมชาติไปด้วยกันคุณ
นี่นะครับอีกหัวข้อหนึ่งสำหรับคนทันสมัย
คนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักสิ่งแวดล้อม
อันนี้เป็นสายสีเขียวเลยเนาะ ใช่นะครับ
แน่นอนเรื่องราวมุมมองทางศิลปะวัฒนธรรม
สื่อบันเทิงความเชื่อต่างรวมถึงรสนิยม
โอ้โหเรื่องนี้นะมันอินเทรนด์มากนะฮะ
อันนี้ก็เป็นหัวข้อต่างนะครับ
และอีกอันหนึ่งคุณน้ำแข็งอะไรฮะ
มันก็เป็นการพูดถึงเรื่องอนาคตนะ
เป็นนวัตกรรมของอนาคตที่มันจะมาเปลี่ยนเราณวันนี้
เปลี่ยนปัจจุบันของเราแล้วก็เปลี่ยนการใช้ชีวิตของเรา
ในอนาคตด้วย และหมวดสุดท้ายเนี่ย
โอ้โหก็ตรงกับชื่อของนี่เลยไทยรัฐพลัสเลย
มันเป็นการเปล่งประกายความคิดเปลี่ยนผลลัพธ์
แล้วก็เอาพวกความคิดสร้างสรรค์ต่างเนี่ย
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เราก้าวไปพร้อมกัน
แล้วก็หวังมากเลยนะคะว่าไทยรัฐพลัสเนี่ย
จะเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนสังคมไทย
ให้เราก้าวไปข้างหน้าแบบสร้างสรรค์พร้อมกันด้วย

ในไทยรัฐพลัสคุณจะได้เห็นความทันสมัยอะไรต่างมากมายนะ
ตั้งแต่โลโก้เลยนะโลโก้ก็แปลกตาทันสมัยมาก
แล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาอะไรต่างเนี่ยโอ้โหมันสุดจริง
ผมได้มีโอกาสเข้าไปดูแล้วคุณสุดจริง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องลองเข้าไปอ่านดูนะ
มันจะได้เติมไอเดียกับเราจุดประกายสิ่งดีในชีวิตเราได้เยอะเลยล่ะค่ะ